คุณผู้ชมค่ะเอาใจแฟนคลับน้องมะลิพาขวัญสหวงกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปดูภาพเบื้องหลังการถ่ายแบบของน้องมะลิลงนิตยสารค่ะ
งานนี้น้องมะลิแปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงดิสนี่ตัวน้อยด้วยนะคะ
จะน่ารักขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ว้าวชมภาพเบื้องหลังการแต่งตัวกันไปแล้ว
มาดูความเป๊ะปังหน้าเซ็ตกันบ้าง
บอกเลยว่าน่ารักสดใสสมวัยฝุด
สำหรับลีลาการถ่ายแบบของซุปตาตัวน้อยน้องมะลิกับลุคของเจ้าหญิงดิสนี่
ประเดิมด้วยการสวมบทเป็นซินเดอเรลล่า

วยสีฟ้าสดใสที่มาพร้อมกับเจ้าชายตัวน้อยเคียงข้างกาย
มาต่อกันด้วยลุคของเจ้าหญิงสโนไวท์
ที่มาพร้อมกับแอปเปิ้ลลูกโต
ดูจะถูกใจน้องมะลิเอามากเลยล่ะค่ะ
ให้โพสต์ท่าแบบไหนฉี่ก็ยอม
เปลี่ยนมาเป็นชุดราตรีสีชมพูสุดหวาน

จากนิยายเรื่องเจ้าหญิงนิทรากันบ้างนะคะ

จะไม่มีเจ้าชายข้างกายได้ยังไง

ขอซบไหล่หน่อยนะจ๊ะเจ้าชายจ๋า
ก่อนจะปิดท้ายด้วยลุคของเจ้าหญิงเบล
จากนิยายเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูร
ชุดสีเหลืองนี้บอกเลยว่าถูกใจน้องมะลิสุด
ถึงขั้นเอ่ยปากเรียกชื่อตัวเองว่าเบลไปซะแล้ว
งานนี้เจ้าหญิงตัวน้อยไม่ได้มากับเจ้าชายอสูร
แต่ขอโชว์การเป่าบาเบิลแทนค่ะ

นางแบบตัวน้อยก็เลยขอมาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีกันสักหน่อย
ว่าชุดสวยสไตล์เจ้าหญิงเนี่ยถูกใจเป็นที่สุดเลยล่ะจ

ชอบชุดพิงค์ไหมสีพิงค์อะ

เงียบชุด
ชุดอะไร นี่ชุดอะไรคะ

นี่คืออมยิ้มโดนฟันเหรอ
โดนฟันคงจะเจ็บอะโอ๊ยไปหลายที
แต่อยากจะบอกว่าไม่ค่อยคุ้นเคย
ไม่ค่อยชินกับน้องมะลิเวลาใส่ชุดเจ้าหญิง
ปกติแล้วมะลิจะต้องใส่กางเกง

อันนี้ก็จับน้องมาอีกลุคนึงแต่ก็น่ารักไม่แพ้กันนะ
น่ารักสมวัยมีเจ้าหญิงออโรล่าเมื่อสักครู่
สงสัยคงจะอยากจะเป็นเจ้าหญิงนิทราจะแย่แล้ว
เพราะว่าค่าตัวในการออกอีเวนต์เนี่ยแสนอัพนะแทบจะสูงที่สุดในบรรดาซุปตาฟันน้ำนมเลยก็ว่า
เดี๋ยวนี้ซุปตาตัวน้อยเนี่ยความสามารถเขามาฉายแววลูกไม้ใต้ต้นตั้งแต่เด็กนะคุณ
เห็นมะลิถ่ายแฟชั่นเมื่อสักครู่ไหมมีการซบเจ้าชายเบา acting นางได้
คุณจริงแล้วน้องมะลิเนี่ยมีความสามารถเยอะนะทั้งเรื่องของการร้องเพลงอันนี้ก็ไปเรียนร้องเพลงมาเหมือนกัน

เต้นก็ได้ยกดุ๊กดิ๊กอย่างนี้น่ารักเหมือนกัน